คุณผู้ชมคะมีคนร้ายบุกไปจี้ชิงทองในร้านทองกลางเมืองหัดใหญ่ค่ะ
แต่คราวนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหพอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย
คนร้ายก่อก่อเหตุไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าพอเข้าไปปุ๊บ
ทางร้านเขาก็ล็อกประตูคนร้ายติดอยู่ในร้าน
ออกไม่ได้ทำอะไรได้ยกมือไหว้ขอโทษ โอ้โห
ภาพจากกล้องวงจรปิดร้านทองห้างทองสุวรรณาหัดใหญ่ค่ะ
เขตเทศบาลนครหัดใหญ่นะคะเห็นภาพตั้งแต่ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน
เข้าไปในร้านทำทีขอดูสร้อยคอทองคำ
แล้วก็ทำทีไปสวมที่คอตัวเองตกลงขอซื้อเส้นนี้
เหมือนจะจ่ายเงินโอนผ่านโทรศัพท์มือถือ
นี่นี่กำลังจะโอนเลยเห็นไหม เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่ค่ะ
นี่นี่หันมายิ้ม โอ้ยิ้มจะทีแรกกะจะวิ่งไปแล้วเหรอ
ใช่ไงนี่ดูอีกทีนะคะ ดันดันประตู อ่า
หันมายิ้มหน้าเจือนประตูนิรภัยเขาล็อกเอาไว้ติดอยู่ในร้าน
นี่อุตส่าห์ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ใส่แมสให้ดูแสดงความบริสุทธิ์ใจมานะ
มือไหว้ถอดสร้อยคืนด้วยนะ ตำรวจสภ.โอ้โห หัดใหญ่มาเลยนะ
ครับ ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายนัทธนนขวัญทองอายุยี่สิบเจ็ด
ก็ที่ตัวไม่มีอาวุธอะไรด้วยไม่ใส่อะไรปิดบังใบหน้าอะไรมาด้วย
ก็กะว่าเขาจะได้ไม่กลัวไงเขาจะได้ให้ทองมาง่ายแล้วกะวิ่งไปเลยไง
หน้าร้านรถจักรยานยนต์จอดอยู่นะคะเป็นรถของคนร้ายจอดติดเครื่องอยู่
คือเตรียมหนีอะพี่อุ๋ยไม่ดับเครื่องด้วยนะ
เจ้าของร้านทองค่ะนางวิพาพรเขาเล่าให้ฟังว่าคนร้ายคนนี้ขี่รถมาจอดหน้าร้าน
ไม่ดับเครื่องเขาเห็นแค่นี้เขาก็รู้แล้วมันน่าสงสัยตั้งแต่ต้นเขาก็เลยระวังตัว
พอทำทีดูทองใส่ไม่ได้เอามันสั้นขอเปลี่ยนเส้นที่มันแบบน้ำหนักเยอะกว่า
ทำทีเป็นใส่ถี่คอจะขอโอนเงินแล้วกลับหลังหันจะเปิดประตูวิ่งหนี
แล้วมันก็เป็นภาพเหมือนในกล้องวงจรปิดเปิดประตูไม่ได้ประตูล็อก
หันมายิ้มเจือนแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษ
คือทางร้านเขาก็กดสัญญาณเตือนภัยไปที่สภ.หัดใหญ่แล้วนะคะ
สุดท้ายก็ได้ทองคืนเพราะคนร้ายถอดคืนและคนร้ายก็ถูกรวบตัวค่ะ
หลังจากเข้ามาในร้านปุ๊บเนี่ยก็ทำทีเลือกเส้นเลยชี้เลยเส้นที่ใหญ่ที่สุด
พอเลือกปุ๊บแต่สิ่งที่เขาบอกก็คือเขาอยากได้สร้อยคอหนึ่งบาท
เขาก็เริ่มหันซ้ายหันขวาหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะวิ่งเลย
ตำรวจสภ.หัดใหญ่นำตัวไปสอบปากคำและถูกแจ้งข้อหา
วิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
เขาบอกว่าเขาอยากได้เงินไปเที่ยวปีใหม่ค่ะพี่อุ๋ย
แล้วยังไงล่ะคะได้เที่ยวไหมเนี่ยโดนจับแล้วจะได้เที่ยวไหมคะ
เขาขี่รถมาจากบ้านในอำเภอสะดาวเพื่อมาก่อเหตุที่หาดใหญ่